มาที่อีกหนึ่งเรื่องกันบ้างความน่ารักของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ
เขาต้องการจะมารณรงค์ให้คนเนี่ยขับขี่ปลอดภัยในช่วงสงกรานต์
ปล่อยออกมาเป็นคลิปร้องเพลงโดนใจชาวเน็ตแชร์กันดูกันยอดวิวถล่มทลายเลยค่ะ
คือด้วยจังหวะด้วยความจริงใจและท่าเต้นเนี่ยทำให้เราเต้นตามกันไปได้ด้วยนะ โจ๊ะอยู่
คนที่เต้นข้างหน้าเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่ด้วยหรือเปล่าหรือไม่ใช่

อาจจะเป็นหน้าม้านะคะ เพราะว่าด้านหลังเจ้าหน้าที่ เนี่ยเป็น ฝ่าย บรรเลงฝ่ายบรรเลงเพลงนะคะ เสื้อผ้าจัดเต็ม เลยเออ
แล้วมาทุกยุคทุกสมัยด้วยนะคะ มีปืนฉีดน้ำด้วยนะคะ
มีแอฟโรด้วยนะคะไม่ธรรมดานะคะ คลิปมิวสิกวิดีโอเพลงเพราะเราห่วงใยค่ะ มีชื่อเพลงด้วย
เป็นคลิปที่ทางตำรวจภูทรตะโหมดจังหวัดพัทธลุงจัดทำขึ้น
เพื่อรณรงค์การขับขี่รถให้ถูกกฎจราจรในช่วงเทศกาลสงกรานต์ปีใหม่ไทย
ด้วยน้ำเสียงออดอ้อน พร้อมเนื้อหารณรงค์ให้ขับขี่รถให้ถูกกฎจราจรแบบฟังง่ายสไตล์บ่าวใต้ จริงใจอย่างแรง
ทำให้โดนใจชาวเน็ตอย่างแรงเช่นเดียวกันนะคะ
หลังจากคลิปนี้อัปโหลดขึ้นไปไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ยอดเข้าชมแล้วเกือบ หนึ่งแสน ครั้ง

ก็อย่าลืมปฏิบัติตามที่คุณตำรวจบอกกันด้วยนะคะ
ช่วงนี้ก็จะเห็นคลิปลักษณะแบบนี้ออกมาเยอะออกมา
มีเจ้าหน้าที่มีอะไรมาเต้นกันน่ารักเป็นการรณรงค์ในเรื่องของความปลอดภัยในช่วงสงกรานต์
ถ้าสมมุติไปเล่นสงกรานต์ไม่รู้จะเปิดเพลงอะไรแบบเบื่อแล้วก็เปิดคลิปนี้ก็ได้นะ
รณรงค์ไปด้วยเต้นไปด้วยจังหวะดีอยู่เหมือนกันนะคะ